คนทะเลาะกันหน่อยนะคะบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ
เขามีร้านอาหารอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนกันนะ
หลังจากนั้นค่ะฝั่งหนึ่งเลี้ยงไก่ชน
พอเลี้ยงไก่ชนมันก็เกิดกลิ่นเหม็นของขี้ไก่นะ
ทะเลาะกันค่ะระหว่างสองร้านนี้ถึงขั้นยิงกันเลยนะคะ
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยหน้าเมือง ยี่สิบห้า เขตเทศบาลนครขอนแก่น
เมื่อเย็นวานนี้หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็เข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
นายวายุคำสิริอายุสี่สิบหกปีเจ้าของร้านร้านหนึ่งเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งถูกยิงที่ไหล่ขวาหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บ
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุชื่อวนายสมบูรณ์สุทธรัง
เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ
ยิงเองยืนรอมอบตัวเองพร้อมอาวุธปืนค่ะ
เขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงมีปากเสียงกับคนเจ็บนานละ
ครั้งนี้ทนไม่ไหวใช้ปืนยิงด้วยความโมโห
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนในที่ชุมชน
แต่ว่าหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลตรวจร่างกายก่อนนะคะ
เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
สอบถามเพื่อนบ้านค่ะชื่อว่านางสมพิษคำพักดี
เพื่อนบ้านบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันมานานแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งเลี้ยงไก่ชนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า
ไก่หน้าบ้านหน้าร้านแบบนี้มันเหม็น
จนกระทั่งเย็นวานนี้ทั้งคู่มีปากเสียงกันอีก
และตัวเองเป็นเพื่อนบ้านไม่ได้ออกมาฟังนะ
แต่ต้องวิ่งออกมาช่วงนั้นเพราะปืนมันดังขึ้นแล้วล่
หนึ่งนัดปั้งออกมาอ้าวเห็นคนเจ็บนอนอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ
ก็เลยเป็นคนแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุเองค่ะ